ส่วนที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่มีคดีล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งก็ต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยว่ากฎหมายเกี่ยวกับการข่มขืนที่มีการปรับปรุงใหม่เนี่ย
มูลเหตุแก่งการข่มขืนเนี่ยเขาเพิ่มเติมนะฮะ
ไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้วผู้ชายต้องเอาอวัยวะเพศสอดใส่ไปในอวัยวะเพศของผู้หญิง
ผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยถ้าใช้สิ่งของหรือว่าใช้นิ้วก็แล้วแต่
ล่วงละเมิดเข้าไปในอวัยวะเพศของเขาหรือว่าในทวันหนักของเขานี่คือการข่มขืนหมด
ใช่ค่ะใส่เข้าไปในปากก็ถือเป็นการข่มขืนด้วยนะคะ
อย่างที่เกาะพีพีจังหวัดกะบี่มีนักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่เขาไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวสาวคนนี้เนี่ย
บอกว่าถูกผู้ชายที่เป็น คนขับเรือนำเที่ยวบนเกาะพีพีล่วงละเมิดทางเพศ
ที่ริมชายหาดตอนที่เธอกำลังเมาอยู่ นะครับ ค่ะ
ตำรวจสพเกาะพีพีก็ไปตามตัวได้นะครับ
เพราะว่าผู้เสียหายเขาก็จำหน้าได้เขาชี้หน้าได้นะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุชื่อว่านายไตรรัฐช่างสนั่นอายุยี่สิบสามปี
เป็นคนขับเรือนำเที่ยวบนเกาะพีพีที่จังหวัดกะบี่
ถูกนำตัวมาสอบปากคำนะครับหลังจากนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
อายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะมาแจ้งความเอาไว้ถูกแจ้งข้อหาคือล่วงละเมิดทางเพศ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งริมชายหาดโต๊ะลาดำบนเกาะพีพี
นักท่องเที่ยวหญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอังกฤษ ให้การบอกว่าตัวเองเดินทางมาเที่ยวเกาะพีพีคนเดียว
มาเข้าพักที่โรงแรมที่ริมชายหาดโต๊ะลาดำเมื่อสิบสี่เมษายนตอนสามทุ่ม
ได้ออกไปเที่ยวตามบาร์แถวชายหาด ก็ไปกับเพื่อนผู้ชายชาวไอแลนด์ที่มารู้จักกันที่นี่
ก็ดื่มสุรากันนะฮะเป็นสุราแบบผสมขายในถังพลาสติกสองถัง เธอบอกว่าดื่มไปสองถัง ค่ะ
บาร์ปิดตอนตีหนึ่งนะ ก็เดินกลับห้องพักแต่ทีนี้เมากันมากก็ไปหยุดที่หน้าร้านอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่ง
อยู่ริมชายหาด แล้วก็หลับไปบนพื้นร้านนั่นแหละมารู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือ
มีคนเนี่ยใช้มีดตัดเป้ากางเกงยีนขาสั้นของเธอ แล้วก็ถอดกางเกงในบิกินี่ของเธอออก
ก่อนจะทำการล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งเธอรู้สึกตัว แล้วคนร้ายก็หนีไป
โดยใช้นิ้วเนี่ยสอดใส่ไปในอวัยวะเพศของเธอแล้วเธอบอกอย่างนั้นนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจเมื่อได้รับแจ้งนะฮะเพราะว่าเธอบอกว่าตั้งสติได้ก็ ผลักผู้ชายคนนี้ด้วย
คนนี้มันก็วิ่งหนีไปเธอก็ไปแจ้งความตำรวจ ตำรวจนำตัวนักท่องเที่ยวสาวคนนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกระบี่
ก็พบว่ามีร่องรอยจริงนะครับมีร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดเกิดเหตุที่นักท่องเที่ยวเขาบอกเอาไว้
ก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องพักของนายไกรรัฐคนก่อเหตุนี่แหละ
นายไตรรัฐผู้ต้องหาให้การภาคเศษฮะ บอกว่าไม่ได้ข่มขืนผู้เสียหาย
แต่ไปพบนักท่องเที่ยวสาวคนนี้อยู่กับเพื่อนผู้ชายชาวต่างชาติ
นอนอยู่ที่หน้าร้านอาหารริมชายหาดด้วยอาการมืนเมา
เขาก็เลยเข้าไปขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ผู้หญิงเขาปฏิเสธเขาก็เดินหนีออกไปก็แค่นั้นเอง

มันว่ามันเมากัญชาเมาเหล้ามาจากบาร์
แล้วก็ผมก็ถามผมก็ชวนคุยถามผู้ชายนะ
ว่ามาจากมาจากไหนชื่ออะไรมันก็บอกชื่ออย่างนั้น
เราได้ได้ล่วงละเมิดผู้หญิงจริงป่ะเราได้
ผมไม่ได้ล่วงละเมิดผมไม่ได้มีเซ็กกับเขา
เพราะผมยอมรับว่าผมจะทำจริงแต่ว่าผู้หญิงฝรั่งไม่โอเค
ที่ว่าจะทำเนี่ยเราจะทำยังไง
คือผมคุยไปเรื่อยคุยคุยกับผู้หญิงใช่ไหม
แต่ว่าผู้หญิงเขาไม่ไม่ก็คุยเพราะมันเมาไม่ได้สติ
คือคุยไม่รู้เรื่อง ครับ
แต่ผู้หญิงนี้เขาบอกว่าเขาถูกกันไกล
ตัดกางเกงยีนถูกถอดบิกินี่ไปแล้ว
ตรวจร่างกายก็พบว่ามีร่องรอยถูกล่วงละเมิดด้วยไง ใช่อ่า

ทางตำรวจสพเกาะพีพีบอกว่า
แม้ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศเขา
แต่จากพยานหลักฐานโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด
และการชี้ตัวของผู้เสียหายที่ยืนยันว่านายไตรรัฐ
คือคนก่อเหตุแล้วก็ผลการตรวจจากโรงพยาบาล

ซึ่งคดีนี้ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบนะครับ
ข้อกฎหมายต่างของการข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศเนี่ย

ตัวแทนจากสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
ก็เดินทางมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ได้ขอบคุณตำรวจไทยที่สา
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วอืมความจริงเห็นเขาเมากันอยู่เนี่ยนะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยจะผู้ชายจะผู้หญิงก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ต้องช่วยเขาให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย ใช่ค่ะไม่ได้ไปขอมีเพศสัมพันธ์กับเขาอะค่ะ ครับ